คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุครับ

ใช่ค่ะชนสนั่นลั่นถนนจริงนะคะ
รถใหญ่มาแล้วก็กวาดไปหมดเลย

อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าอินโดนีเซียเป็นสมาชิกผู้ร่วมกับเมื่ออินโดนีเซีย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เป็นอะไร อะไรอะ อุ้ย

อย่าน้อยอย่าเพิ่งลงโทรหาประกัน

โอ้โหคุณผู้ชมภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ

รถคันสีน้ำเงินที่อยู่หน้ารถบรรทุกสิบล้อน่ะ
จริงชายสูงอายุเป็นคนขับด้วยนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงแยกกลับรถถนนลำลูกกาคลองสี่ที่ปทุมธานีนะคะ
รถโดนกวาดไปเนี่ยเสียหายเป็นสิบกว่าคันแล้วก็มีคนเจ็บด้วย
ซึ่งพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เลย
จุดกลับรถธัญธานีคลองสี่ลำลูกกาเนี่ยนะคะ
ไปเจอเป็นซากแล้วคุณผู้ชมซากของรถที่โดนชน
แล้วตำรวจเขาจะเอาสีสเปรย์มาพ่นเอาไว้ที่พื้นถนน
ทีนี้ค่ะเราไปเจอกับคนที่เห็นเหตุการณ์
ดูสิขอบฟุตปาดนี่ก็คือเศษปูนนี่ก็เทาะหมดเลยนะคะ
เราไปเจอกับนายศักดาบุญเปลี่ยนนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นตัวของนายศักดากำลังทำงานอยู่
ได้ยินเสียงตึ้งรถชนกันสนั่นเลย
หลังจากนั้นได้ยินเสียงรถลากกันไปเป็นทางไกล
ทีนี้ตัวคุณศักดาวิ่งออกมาดูเห็นรถคว่ำอยู่

ทีนี้คุณศักดาก็วิ่งไปสอบถามคนเจ็บที่รถตะแคงอยู่นะ
บอกว่าตอนนี้ตัวติดอยู่ตรงไหนไหม

คนที่อยู่ในรถก็ออกมาได้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะคะ
แล้วคุณศักดาบอกด้วยบอกว่าจุดกลับรถตรงนี้

แต่ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเฉียวชนธรรมดา

เหตุการณ์นี้ใหญ่มากพอสมควรนะคะ

คันสีน้ำเงินนี่คือที่ถูกบี้อยู่หน้ารถสิบล้อค่ะ
แล้วปกติเนี่ยบริเวณร้านก็เคยมีรถชนกันมา
พุ่งชนขึ้นมาที่ร้านเนี่ย สองถึงสาม ครั้งแล้ว

ดังนั้นอยากให้หน่วยงานมาดูหน่อย
ตั้งไฟไหมติดตั้งไฟไหมจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เราก็ไปถามทางผู้กำกับสพคูคศที่ดูแลพื้นที่นะคะ
ไปถามพันธุ์ตำรวจเอกวิศนุรักษ์พรมเมษ
ซึ่งผู้กำกับบอกว่าเหตุการณ์นี้สรุปเลยนะ
รถที่ถูกชนทั้งหมดเนี่ยสิบสามคันคุณผู้ชม
เป็นรถเก๋งรถกระบะเนี่ยสิบเอ็ดคัน

ใช่แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันรวมแล้วเป็นสิบสามคัน
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคุณ

รถที่คุณผู้ชมเห็นรถสิบล้อที่อยู่เลนทางด้านซ้ายสุดเนี่ยนะคะ
เป็นคนชนแล้วคนขับเนี่ยก็คือนายสันติเชียงนา
ตำรวจก็นำตัวนายสันติต้องไปตรวจหาอะไรบ้างล่ะ
แอลกอฮอล์ก่อนเมาหรือเปล่า
แล้วก็ไปตรวจหาสารเสพติดว่ามีสารเสพติดในร่างกายไหม
ผลออกมาแล้วนะคะไม่มีปริมาณแอลกอฮอล
และสารเสพติดในร่างกายอ้าวแล้วมันเกิดจากอะไร
ก็สาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากระบบเบรกขัดข้องเบรกแตก
ทีนี้ก็ต้องนำตัวนายสันติมาสอบสวน
แล้วก็ต้องโดนแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้มีทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
แล้วก็เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนรถคู่กรณีทั้งหมดสิบสามคัน
โอ้จะชดใช้จะเยียวยายังไง
ถามหน่อยรถบรรทุกมีประกันไหม

จะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดทุกคันเลยนะคะ